ก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลที่กำลังจัดทำอยู่ค่ะ
ปริญญาเทวานรมิตกุลก็บอกว่า
ควรจะร่างรัฐธรรมนูลให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
ในขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ยืนยันนะคะ
ว่าจะร่างรัฐธรรมนูลให้เหมาะสมกับสังคมไทยมากที่สุดค่ะ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.
กล่าวว่าในโอกาสวันรัฐธรรมนูล
ตัวเองและกรรมการร่างรัฐธรรมนูลทุกคน
จะพยายามร่างรัฐธรรมนูลให้เหมาะสมกับสังคมไทยมากที่สุด
พร้อมยืนยันกระแสกดดันรัฐบาลที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ไม่กระทบกับการทำงานของคณะกรรมการค่ะ

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องทำให้มันเสร็จภายในเวลานั้น ไม่มีเร็วขึ้น เอ่อมัน
เราก็อยากให้เร็วแต่ว่าระยะเวลามันสั้นมาก
มันมันเร่งไปกว่านี้ไม่ได้
ขณะที่นายปริญญาเทวานรมิตกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วิเคราะห์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับของนายมีชัยว่า
สิ่งที่กรทควรทำคือต้องร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นที่ยอมรับ
เพื่อให้ผ่านการออกเสียงประชามติแล้วทำให้ประเทศกลับสู่ภาวะปกติ
ส่วนข้อเสนอให้พักการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่เกินห้ารายชื่อ
มีข้อดีทำให้ประชาชนรู้ตัวคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าผู้นำกองทัพจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีควรเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างโปร่งใส
พร้อมเชื่อว่าโอกาสที่ร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านประชามติเป็นเรื่องยาก
เพราะให้ยึดมติเสียงข้างมากของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
ด้านพักเพื่อไทยนำโดยนายสามารถแก้วมีชัย
คณะทำงานติดตามการร่างรัฐธรรมนูญ ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายมีชัย
ขอให้ร่างรัฐธรรมนูลสอดคล้องกับพระราชปนิธานของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงสละอำนาจให้เป็นของปวงชนชาวไทย
มีความเป็นประชาธิปไตยสากลไม่มีเป้าหมายทางการเมือง
ตอบสนองความต้องการของผู้มีอำนาจ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดได้นะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ